คุณผู้ชมครับเปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
สำหรับมหากรรมยานยนต์ครั้งที่ สาม
โดยมีค่ายรถยนต์ถึง สามสิบสาม ค่ายนะครับ
ก็นำทัพรถยนต์นั้นมาร่วมจัดแสดงภายในงานนี้

ตลอด สิบสอง วันของการจัดงานในครั้งนี้เองนั้น
น่าจะมียอดจองรถนั้นอย่างน้อย
คือตัวเลขประมาณ ห้าหมื่น คันครับ
คึกคักไปด้วยบูธของค่ายรถยนต์ สามสิบสาม ยี่ห้อจาก สิบเอ็ด ประเทศ
รถจักรยานยนต์อีก สิบเอ็ด สิบห้า ยี่ห้อจาก แปด ประเทศ
นำรถรุ่นใหม่มาเปิดตัวภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง
ขณะเดียวกันมีรายงานด้วยว่าหลายค่ายเริ่มมียอดจองแล้วนะครับ
นายชลัดชัยประพัฒพงศ์นะครับรองประธานจัดงานมหากรรมยานยนต์กล่าวว่า
การจัดงานครั้งนี้เป็นการปรับกำลังซื้อของผู้บริโภคในอุตสาหกรรมยานยนต์
ให้กลับมาเป็นความต้องการของตลาดตามปกติ
เพราะไม่มีปัจจัยอื่นมากระตุ้น
หลังจากที่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมากำลังซื้อเติบโตผิดปกติ

โดยคาดว่ายอดจองจะอยู่ที่ ห้าหมื่น คัน

ซึ่งยอดจองนั้นหดตัวร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ
เนื่องจากว่ากำลังซื้อถูกดึงไปกับโครงการรถยนต์คันแรกนะครับ
ส่วนในปีหน้าคาดว่าความต้องการรถยนต์จะเพิ่มสูงขึ้น

แต่เป็นจังหวะเวลาที่ผู้บริโภคจะเริ่มปรับเปลี่ยนรถยนต์

สำหรับตลาดรถหรูนั้นเติบโตร้อยละสิบนะครับ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้ออยู่แล้วครับ
คือเท่าที่เรามองจากเทรนด์ของสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของรถคันแรกเมื่อเมื่อตอนนั้นนะครับทำให้อัตราเติบโตของการบริโภครถยนต์เนี่ยมันโตผิดปกตินะครับซึ่งก็มันใช้เวลาสามปีในการปรับสภาพสู่ demand ที่แท้จริงซึ่งผมคิดว่าในปีหน้านี้เองเนี่ยน่าจะเป็นอัตราเติบโตติดลบน่าจะไม่มีแล้วล่ะนะครับน่าจะเริ่มมีอัตราเติบโตบวกให้เราได้เห็นบ้างครับ
ขณะที่ผู้บริหารค่ายรถยนต์นั้นเห็นตรงกันว่า

เพราะการปรับราคารถยนต์ตามภาษีสรรพสามิต
ที่เพิ่มสูงขึ้นในปีหน้าเป็นกลไกในการขับเคลื่อนหลักนะครับ
โดยราคารถยนต์จะปรับขึ้นเฉลี่ย แปดพัน ถึง สองแสน บาท
ขึ้นอยู่กับปริมาณการปลดปล่อยมลพิษ
ประเมินว่าการปรับขึ้นภาษีสรรพสามิตรถยนต์ปีหน้า
จะทำให้ราคารถยนต์ส่วนใหญ่นั้นเพิ่มขึ้นครับ
แม้แต่รถที่ปลดปล่อยมลพิษต่ำ
ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคที่ต้องการซื้อรถยนต์ในปีหน้าตัดสินใจซื้อรถเร็วขึ้น
บวกกับเรื่องของราคารถที่จะปรับตัวขึ้นในในต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะทำให้ยอดจองปีนี้เนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วนะฮะ
ส่วนกิจกรรมส่งเสริมการขายในงานนี้นะครับ มีทั้งดาวในราคา ศูนย์ บาท และดอกเบี้ยร้อยละศูนย์
รวมทางให้ผ่อนชำระรายเดือนในราคาต่ำเพียง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ
สำหรับรถยนต์ต้นแบบที่นำมาจัดแสดงในปีนี้
ยังคงเน้นไปที่รถยนต์พลังงานทางเลือก
โดยมี สี่ ค่ายครับที่นำรถต้นแบบมาจัดแสดง